กันต่อนะคะข่าวนี้เอาใจแฟนคลับนะคะ

ซึ่งผ่านพ้นไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่ามีช็อตประทับใจนั่นเอง
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้ว

คิดน้ำลายเนอะสองฝั่ง

นะคะยายาคิมเบอร์รี่หมากปลินนะคะบอยปกรณ์มากกี้มินชลิดานะคะแล้วก็เอ่อ
นี่แหละค่ะทั้งหมดรวมกันหกคนค่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยสนิทสนมกลมเกลียวมากนะคะแต่ว่าปรากฏว่าอย่างที่บอกไปเ กิดกรณีนะคะโอ้โหดูภาพประกอบนะคะ ค่ะ
คุณแม่ เพื่อน ทะเลาะกับเพื่อนในกลุ่มอย่างเงี้ยอะถ้าเราเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มเราก็รู้สึกมองหน้ากันไม่ติดเหมือนกันนะเอ๊ะถ้าเราไปคุยกับฝั่งนี้จะกลาย เป็นเข้าข้างฝั่งนี้หรือเปล่าก็ไม่อยากจะพูด ถึง ใช่นะคะจนตอนนั้นก็ค่ะอ้อ
พี่โฟไม่เกี่ยวกับแก๊งล่มนะคะ
แต่ปรากฏว่าหลังฉากแจ๊กกะลินจะเล่าให้ฟังค่ะ

เบื้องลึกเบื้องหลังของภาพได้ดูภาพที่แตะมือกันไหม

หลายคนก็รอดูว่าจะมีแบบมือ
มือณเดชน์กับยายาด้วยกันหรือเปล่า

คุณบอยปกรณ์เนี่ยพี่ใหญ่นะคะเป็นคนที่ชักชวนนะคะ

บอกว่าเออเนี่ยอยากถ่ายรูปด้วยกับหมากอะไร
ค่ะคือหมายความว่าทุกคนเนี่ยตอนนี้คือเรื่องราว

ก็อยากจะให้เขาเรียกอะไรกลับมาพูดตรงๆกลับมาคืนดีกันนะคะแล้วก็มีเพื่อนเชียร์กันค่ะ
สุดแล้วนะคะ ก็เลยเกิดภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าเป็นการประสานน้ำใจกันนะคะ ของแก๊งล่ม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยสี่ขุนเขาละครตอนนั้นดังมากเลยนะ ใช่สี่หัวใจแห่งขุนเขานะ คะ ก็กลับมา สี่หัวใจแห่ง ขุนเขาค่ะ
ณเดชน์ยายาโอ้โหอันนี้แบบดีใจมากนะคะ เพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าหลังเวทีเนี่ยเขาก็มุ้งมิ้งอุ้งอิงกันแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชนะคะ
แล้วก็ถ้าเห็นได้ชัดนะคะพี่ณเดชน์เนี่ย
เหมือนจะเอาใจน้องยายา

คือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าคู่นี้จะเลิกกันแล้ว

นี่ค่ะใส่หมายเลขสิบแปด
แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่พิธีกรสัมภาษณ์ว่าทำไมใส่หมายเลขสิบแปดอะไรอย่างนี้ค่ะ

ปรากฏว่าจริงแล้วนะคะหมายเลขสิบแปดก็คือวันเกิดนะคะของน้องยายาอุรัสยา

ใช่ปีนี้ยาย่าอายุครบ ยี่สิบห้า ปี
เป็นเจ้าเพศพอดิบพอดีถือว่าถ้าเกิดว่างานนี้
ถ้าเขาคืนดีกันได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคุณ
ถึงแม้ว่าจะมีกระแสว่าเขาจะเลิกกันยังไงก็ตาม

เหมือนประหนึ่งว่าช่องสามเขาจัดงานนี้ให้ณเดชน์ง้อยายาเลยนะ

พี่ณเดชน์ของเราก็จะมีงานอีเวนต์ให้พี่นักข่าวไปสัมภาษณ์อีกนะคะ

แล้วก็ภาพที่เห็นเมื่อสักครู่ก็แม่แก้วนะคะก็อยากให้คืนดีนะเนาะ
ก็ลงภาพนะคะก็ นี่แหละประสานน้ำใจกันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ว่าไอ้เรื่องที่เขาแบบว่าทะเลาะกันนี่เป็นข่าวอ่า
เป็นข่าวลือที่เราเล่ามาก่อนหน้านี้นะคะไม่รู้เขาทะเลาะจริงหรือเปล่า
แต่ว่าภาพที่เห็นตอนปัจจุบันคือแฮปปี้
นะคะทางบันเทิงไทยรัฐเราก็แฮปปี้ด้วย

แล้วก็หวังว่าวันเกิดของน้องยายาสิบแปดมีนาคมนี้